มาดูเรื่องเฉาวงการศรีกากีอีกแล้วตำรวจค้ายาบ้า
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในท้องที่สพบางกล่ำจังหวัดสงขลานะคะ
คือเรื่องมันเป็นไปเป็นมาอย่างนี้ค่ะ
ตำรวจเข้าไปสืบทราบมาว่าบ้านพักหลังนี้
มีการมั่วสุมเสพยาเสพติดแล้วก็ค้ายา
ตำรวจเขาก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบไปพบผู้ชายสองคน
คนหนึ่งอ้างตัวบอกว่าตัวเองเป็นตำรวจ
อีกคนหนึ่งอ้างตัวบอกว่าเป็นลูกผู้นำท้องถิ่น ค่ะ
เป็นลูกผู้นำท้องถิ่นในพื้นที่
เนี่ยคุณผู้ชมตำรวจก็เลยไปตรวจสอบเพิ่มเติม
ว่าผู้ชายที่อ้างตัวเป็นตำรวจเนี่ยเป็นตำรวจจริงหรือเปล่า

ตำรวจชุดสืบสวนสพบางกล่ำจังหวัดสงขลาค่ะ
ไปจับกลุ่มสิบตำรวจโทสัญลักษณ์จันดำอายุยี่สิบสี่ปี

เป็นผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบรามสพกระเพาะจังหวัดปัตตานี
อีกคนหนึ่งที่จับได้พร้อมกันก็คือนายปียพงศ์เรืองช่วย
อายุสามสิบเอ็ดปีเป็นลูกชายผู้นำท้องถิ่นในพื้นที่
จับกุมได้พร้อมกับยาบ้าของกลาง แปดสิบเก้า เมตรไอซ์ สามจุดห้า กรัม
อาวุธปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรหนึ่งกระบอกเครื่องชั่งดิจิทัล
อุปกรณ์การเสพยาเสพติดน้ำใบกระท่อมจำนวนหนึ่งด้วยนะ
คุณดูนะเนี่ยของกลางแบบนี้ค่ะ
ทั้งสองคนถูกจับกุมได้ที่บ้านในอำเภอบางกล่ำ
ช่วงค่ำของวันที่เจ็ดตุลาคมที่ผ่านมา
หลังจากที่เจ้าหน้าที่ได้รับรายงานบอกว่า
บ้านหลังนี้มีการมั่วสุมเสพยาเสพติดแล้วก็จำหน่ายยาเสพติดที่สุดแล้ว
ควบคุมทั้งคู่ได้ทั้งคู่ก็ให้การยอมรับสารภาพนะคะ
เบื้องต้นตำรวจสพบางกล่ำก็เลยแจ้งไปสองข้อกล่าวหาคือหนึ่ง
ร่วมกันครอบครองเพื่อจำหน่ายยาเสพติดประเภทหนึ่ง
ก็คือยาไอซ์กับยาบ้า
ความผิดเรื่องของพรบอาวุธปืนค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกเสกสรรชูรังสฤษฎิ์รองผู้บังคับการตำรวจภูธร

เจ้าหน้าที่ไปสืบทราบบอกว่า

พอไปถึงไปพบผู้ชายสองคน
นั่งอยู่ในห้องพร้อมกับของกลาง
หนึ่งในนั้นอย่างที่บอกไปแสดงตัวเลย
ว่าตัวเองเป็นตำรวจแต่ไม่มีบัตรมาแสดง
ตำรวจเขาก็เลยควบคุมตัวไว้นะคะไปตรวจสอบเพิ่มเติม

เป็นตำรวจจริงอยู่ในท้องที่สพกเพาะจังหวัดปัตตานี
ทีนี้แน่นอนนะคะว่าจะต้องเอาผิดทั้งทางวินัยทางอาญา
อันนี้มีโทษถึงขั้นไล่ออกนะคะ
สำหรับสิบตำรวจโทสัญลักษณ์ค่ะคุณผู้ชม
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะก่อนหน้านี้ก็เคยปรากฏเป็นข่าวดัง
เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา หลังจากที่ ตัวเขาเองเนี่ยออกมาร้องเรียนบอกว่า
ถูกกลุ่มบุคคลที่อ้างตัวว่าเป็นตำรวจ
ชุดสืบสวนตำรวจภูทรภาคเก้ารวมกว่าสิบคน
ไปยึดอาวุธประจำกายสองกระบอกแล้วก็อุ้มตัวเขาเนี่ยขึ้นรถกระบะ
กับกลุ่มเพื่อนชายที่ไม่ได้เป็นตำรวจอีกห้าคน
แล้วก็มีการเรียกค่าไถ่ด้วยนะครั้งนั้นถูกเรียกค่าไถ่ไปห้าแสนบาท
จนกระทั่งตำรวจชุดจับกลุ่มมีการตั้งคณะกรรมการสอบสวน
ตรวจสอบข้อเท็จจริงดำเนินการทั้งวินัยและอาญา
ทั้งที่ถูกสั่งย้ายสั่งพักราชการในแนวทางการสอบสวนในครั้งนั้น
พบว่าคือตั้งกรรมการสอบใช่ไหม
ผลการสอบสวนครั้งนั้นพบว่าสิบตำรวจโทสัญลักษณ์
มีส่วนผัวพันกับยาเสพติดด้วย
แต่หลักฐานมันไม่ชัดนะครั้งนั้นก็เลยไม่สามารถเอาผิดได้
แต่ท้ายที่สุดค่ะกรรมติดจรวดนะคะ
ตำรวจโทสัญลักษณ์ต้องมาถูกจับกลุ่มในที่สุด
เพราะยาบ้ากับยาไอซ์ที่เขาครอบครองแล้วก็เสพค่ะ
ตำรวจเองนี่แหละทำนะ อืม